คุณเป็นสายแบบจัดหนักจัดเต็มแบบบุฟเฟ่
เราแนะนำว่าคุณควรจะไปร้านเจ๊เบนบุฟเฟ่
เขามีก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่แล้วก็มีขนมจีนปากจัด
ราคาโดนใจจ้า
ไปที่นี่เลยค่ะประชาอุทิศยี่สิบหกทับหนึ่ง
ร้านเจ๊เบนก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่
หน้าร้านเจเบนเนี่ยนะคะจะถูกจัดวางด้วยโซนขนมจีน
บางคนบอกเอ๊ะขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวเรือกันแน่เอาใหม่
คือเขาจะมีทั้งขนมจีนและก๋วยเตี๋ยวเรือแยกโซนกัน
เริ่มต้นกันที่โซนขนมจีนปากจัดกันก่อนเนาะ
นี่คุณดูความเข้มข้นของน้ำยาอันนี้น้ำเงี้ยว
อันนี้น่าจะน้ำยาป่าดิฉันว่านะ
สีสันจัดจ้านเนี่ยหูแกงเขียวแกงเขียว
ดูสิคะเขามีน้ำยาให้คุณเลือกเยอะมาก
น้ำยาป่าน้ำยากะทิเขียวหวานน้ำพริกอะไรมีหมด
พร้อมกับด้านหน้านี่คือผักสด
สดผักลวกผักดองมีเป็นกองให้คุณเลือกเลย
ที่สุดของความหิวแล้วค่ะตอนนี้สุดเลย
ดูอยู่เนี่ยหิวแล้วค่ะทั้งหมดที่เราเห็นกันอยู่คุณผู้ชม

หัวละห้าสิบบาทต่อหนึ่งเมนู
เต็มอิ่มในราคาเท่ากันหัวละห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน มาดูเส้นที่ร้านเขาก่อนมีหมดเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่ ครับ

ข้นคักเลยคุณเดือดปุ๊ดทะลุจอออกมาเลย
แล้วเครื่องเคียงของเขานี่เยอะมาก
มีให้เติมมีเลือกกันแบบโอ้โห
เอาเป็นว่าใครชอบทานแบบไหนก็เลือกใส่กันได้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมเนื้อเขาต้มเคี่ยวกับน้ำซุป
ฉ่ำชิ้นโตเลยนะ
ส่วนของหมูนี่ก็หมูเขาจะไม่ใหญ่มาก
ขนาดพอดีคำแล้วชำไม่เหนียวชำ
ทานง่ายอร่อยแน่นอนแล้วลูกชิ้นนี่เด้งดึงเด้งดึง

อยากจะบอกว่าเจ๊เบนเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าอีกหนึ่งท่านที่
ต้องเปลี่ยนวิถีในการทำมาหากินนะ
เพราะว่าก่อนที่จะเจอวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ย

ทำเป็นจำไม่ได้ นะ เอา

โอ้โห ตายแล้วเอาไปร้านคาราโอเกะมาก่อน
ใช่เขาเป็นร้านคาราโอเกะมาก่อนไม่น่าเชื่อใช่ไหม

โอ้โห ให้บอกแต่แรก
เนี่ยแล้วคุณรู้ไหมว่าน่าสงสารมาก
ร้านคาราโอเกะอะไรต่างมันก็ต้องปิดตัวลง

เก้า ระลอกแรกปิดไปแล้วนะ
แล้วเขาก็เลยคิดไอเดียว่าเฮ้ยทำอะไรดี

รวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายของเขาก็เปลี่ยน
จากร้านคาราโอเกะก็เปลี่ยนมาเป็นคนทั่วไปที่ทานกลางวัน
แต่สัญญาว่าจะไปนะสัญญาจะไป

เขาขายก๋วยเตี๋ยวกับขนมจีนอยู่
เอาเป็นว่าเขาบอกครั้งแรกขายครั้งแรกคุณฟังนะ
ลูกค้าเข้าร้าน หนึ่งพัน คนต่อวันต่อวัน
แต่แถวนั้นคือคนเยอะจริงก็ต้องยอมรับนะ

แต่ทุกวันเจ๊เบนบอกเขากัดฟันนะ

เราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพที่ได้รับผลกระทบนะคุณผู้ชม

แล้วก็มาแนะนำร้านด้วยถ้าใครอยากจะทานก็ลองไปชิมกันดูได้นะคะ
คนที่กินเยอะมาที่นี่ต้องบอกว่าคุ้มมาก
เพราะเขาเป็นบุฟเฟ่หัวละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง

อีกครั้งคุณอยู่กรุงเทพคุณอยากจะแวะไปซื้อกลับบ้าน
หรือจะให้รายเดอร์ไปก็ได้เหมือนกันนะ
จ้างไปยังไงก็ว่ากันไปแถวประชาอุทิศยี่สิบหกทับหนึ่งนะคะ
คุณชนะเหมาะที่จะไปทานร้านนี้มาก
เพราะคุณชนะเป็นคนไม่มีน้ำยา
ถ้าไปร้านนี้คุณจะได้น้ำยาเยอะมากเลย
คุณเข้าใจดิฉันใช่ไหมคะ
ที่บ้านคุณไม่ได้ทำขนมจีนคุณก็เลยไม่มีน้ำยาไง
คุณก็ต้องไปอุดหนุนเขา